มายไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่

โย่งโหลดแล้ว คุณโหลดหรือยัง?

ที่หวานที่สุดในประเทศไทย
ศึกสุดที่รัก
เราต้องขอบอกนะครับว่าวันนี้นะครับคู่รักของเรานั้นจะไม่มาพิสูจน์นะครับความรักความใส่ใจซึ่งมีให้กันและกันเพื่อชิงเงินรางวัลหนึ่งล้านบาท
วันนี้ขอบอกนะครับว่าใกล้ถึงวันวาเลนไทน์ที่หลายๆคนนี่จะต้องบอกรักกันเยอะแยะมากมายดังนั้นวันนี้คู่รักของเราทั้งสองคู่นั้นนะครับก็เป็นดาราตลกรุ่นเก่านะครับที่ยังมีฝีมือแพรวๆอยู่เยอะแยะมากมายเรามาพบกับคู่แรกของเราเลยนะครับคุณโย่งเชิญยิ้มและภรรยา
โย่งเชิญยิ้มหรือพี่เชษฐ์เอี่ยมชาวนาดาราตลกอาวุโสที่ฝากผลงานไว้มากมายวันนี้ควงคู่มากับภรรยาคู่ทุกข์คู่ยากคุณสมเอี่ยมชาวนารักเริ่มเพราะความใกล้ชิดอยากสนิทแต่ฐานะคือปัญหาจู่ๆวันหนึ่งดอกฟ้าโน้มกิ่งลงมาก็ยังไม่กล้าเพราะกลัวผิดหวังจึงใช้คำว่าเพื่อนเพื่อให้ได้อยู่ใกล้เมื่อ
วันนี้เตรียมมาชนะคู่ต่อสู้เนี่ยเราวางแผนแล้วคือเราไม่แพ้ซะอย่าง

ตั้งใจว่าจะมาแข่งกันเล่นสนุกสนุกพอมีเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทสู้เต็มที่เลยค่ะงานนี้

ที่จะเข้ามาร่วมศึกเพื่อพิสูจน์รักในวันนี้ครับ

เข้าสู่ศึกสุดที่รักของเรา

เชิญคู่รักที่ที่รักกันมานาน

เรา ติดแล้วติดแล้ว เพราะว่าติดแล้วติด

ใช่ไหม โอ้ เปล่าไม่ได้ ไม่มี รัก

เป็นคู่คู่รักที่เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนกันเลย
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยววันนี้จะมาพิสูจน์กันนะครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้าพวงเชิญยิ้มและภรรยา
วันนี้พาภรรยาสุดสวยอย่าง
คุณชวนแก้วประเสริฐมาชิงเงินล้าน
เจอกันครั้งแรกทั้งคู่ก็ต่างเฉยๆ ต่างมองผ่านเลยเพราะเคยเจ็บมา
แต่เมื่อเวลาผ่านไปบวกกับเสียงเชียร์กันยกใหญ่มองกันมามองกันไป
ผ่านไปสักพักไม่อยากเป็นแค่คนรักแต่อยากเป็นครอบครัว
ฝ่ายชายเลยออกตัวไปสู่ขอตามประเพณี
ศึกสุดที่รักวันนี้สนุกแน่นอนเจอกันหน่อย
ทั้งสารพีล้วนแต่เป็นภาชนะยังไงก็ต้องชนะทั้งนั้น
นี่แหละครับคู่รักคู่ที่สองที่จะเข้ามาร่วมศึกเพื่อพิสูจน์รักในวันนี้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

ก่อนพุทธกาลอีกนะหลังพุทธกาลนิดเดียว มันไม่ใช่ไดโนเสาร์ เอาสองห้ามาด้วยเฮ้ย สองห้าสามศูนย์ สองห้ามาด้วย คู่หนึ่งเนี่ยแต่งงานกันมา สามสิบเก้า ปี อีกคู่หนึ่งแต่งงานกันมา ยี่สิบเก้า ปีนะครับ วันนี้จะมาพิสูจน์กันครับว่าเขาใส่ใจรู้ใจกันขนาดไหนครับ ปกติอยู่บ้านแล้วนายโยงนี่ชอบทำอะไรครับ

ได้ เป็นไงอยู่ ผิดกับน้ำพวงผิดกับน้ำพวงนะ เฮ้ยอย่าอย่าไปบอกว่าไอ้พนันกันอย่างเดียวไม่เอา เฮ้ยโอ้ไม่จังเลย เอาจริงๆแล้วแล้วแล้วน้ำพวงอะ เพราะออกบ้าน
ตลกใช่ไหมถ้าอยู่บ้านนะวนรอบบ้านทั้งวัน เดินวนรอบบ้าน ฮะ ทำไมอะ เดินวนไปเรื่อย เพราะอะไรเพราะอะไร
เลี้ยงหมาบ้าง ตามหมา เพราะอะไร บอกมาเลย บอกไปเลยเพราะอะไร ทำไม เขามีเรื่อง เดินวนเพราะอะไรอะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบกันนะครับว่าแต่ละคู่นั้นใส่ใจรู้ใจกันจริงขนาดไหนนะครับ
กติกาศึกลิ้นกับฟัน
จะผ่านบทพิสูจน์กับสามคำถามทายใจ
ที่ต้องถูกต้องและตรงกัน
คู่รักคู่ใดใส่ใจและรู้ใจกันมากกว่า
ก็รับหัวใจสะสมไปเลย

อ่าได้เห็นกันเรียบร้อยนะครับ

ถามกับคำตอบทั้งหมดเนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องราวในชีวิตคู่รักของคู่ของคุณนะครับ
ดูซิว่าจะใส่ใจรู้ใจกันจริงหรือเปล่านะครับผม
ใครที่ได้คะแนนมากกว่ากันในรอบนี้ก็จะได้ไปหนึ่งหัวใจสะสมไปก่อน
เรามาเริ่มที่นโย่งก่อนเลยครับ นะฮะ อ่า
มีคำตอบสองคำตอบให้เลือกนะครับเราไม่มีคำถามให้
สันนิษฐานกันเองครับว่าคำถามมันคืออะไรข้อ
ตอบเลยไหมครับ ยังฮะ อ๋อ ครับครับครับอย่าพึ่งครับ ให้ผมอ่านนิดนึง เท่านั้นเองครับ
ข้อหนึ่งกระซิบข้อสองตะโกนคุณคิดว่าสุดที่รักของคุณจะเลือกอะไร

กระซิบคือการกระซิบบอกรักข้างหูว่าฉันยังรักเธออยู่นะ

พ่อรักแม่นะ แต่ไม่ได้ไม่ได้รักเขานะรักแม่โน้ต อืม

โอ้ กล้าเล่นจังเล

กล้าเล่นครับแล้วตะโกนนะครับ
เขารู้ว่าเล่นนะแม่นะแม่รู้ว่าพ่อเล่นนะ สาย

กระซิบกระซิบหมายถึงบอกรักก็อาจจะถามว่า เอ่อยังรักฉันอยู่ไหม
เขาอาจจะถามเราเราอาจจะกระซิบ นะครับ อ๋อ
แล้วตะโกนมันต้องเกี่ยวข้องกับชีวิตคู่ของนโย่งนะกับน้าสมเลย
ตะโกนการตะโกนครั้งสำคัญในชีวิตเนี่ยก็อาจจะมีตะโกนครั้งเดียว

ครั้งเดียวในชีวิตก็คือตะโกนบอกรักกัน

คนบอกรักกันต่อหน้าคนเยอะๆ

สมครับน้าสมจะต้องตอบตาม คำตอบที่เคยให้ไว้แล้วนะครับ

หนึ่ง สอง สาม
และคำตอบจะเป็นอย่างที่นายโย่งคิดหรือไม่

ยกครับ ตรงกัน
ขออ่านนิดนึงไอ้นี่เขียนว่ายังไงบ้าง
ในนี้เนี่ยนะครับจะเป็นคำคำคำตอบที่ให้ไว้แล้วนะครับ
คุณโย่งบอกรักคุณครั้งแรกด้วยวิธีใด

คำตอบที่ถูกต้องคือตะโกน
เออใช่ตะโกน

เหตุการณ์มันเป็นยังไงเราเราอยู่ดีทำไมต้อง ตะโกน เหตุการณ์คือ ว่า เอ
เราเราเนี่ยแอบชอบเขาอยู่แล้ว

เอาเอาเอาตั้งแต่ตอนไหนฮะตอนไหน อ่า พอเริ่ม คานได้เนี่ย เราก็เริ่มคานไปหยิบขวดนมเอง เอาตั้งแต่ตอนที่เริ่มคานได้เลย นะโยงตอนที่คานได้แรกๆเลย เฮ้ยนะเฮ้ยเอาโตแล้วเฮ้ย ขี้เกียจยืนรอ เออตอนนั้นแอบไม่ได้แอบชอบอะก็คือชอบเขามาเรื่อยๆเป็นเพื่อนกัน

แอบ ไม่แอบ นี่นี่กลับไปทะเลาะกันที่บ้านไป เออ
เพื่อนกันและความสัมพันธ์ก็ค่อยๆลึกซึ้งขึ้นมาเรื่อยๆ
เป็นห่วงเป็นใยกันแต่ก็ไม่ได้บอกรักกันสักที ครับ
วันที่บอกรักก็คือวันที่มั่นใจแล้วว่าเออคนนี้แหละน่าจะมาอยู่กับเรา

แยกกันเป็นคนละคณะ แล้วรถทั้งทั้งสองคณะเนี่ยมามามามา ครับ

เมื่อก่อน สามสิบเก้า ปีก่อนครับ
รถ เฮ้ย เฮ้ย เออตะโกนหันเงี้ย ปึ๊บ หยุดถอยถอยถอยมาคุยกัน
แล้วแม่อยู่ในรถคันนู้น พ่ออยู่ อะ

อ่า เฮ้ย

มึงตะโกนมาพูดกับตะโกนไปอย่างเงี้ย

เล่นซะได้ดีอะ เล่นเล่นจนได้ดีเล่นจนได้ดี

เหมือนเข้าใจกันจากความเป็นเพื่อนซะมากกว่า

แล้วก็มาเป็นคู่กัน
นี่ผมก็เป็นเพื่อนกันนายโยงเหมือนกันต้องระวังตัวอยู่เหมือนกันนะ
ว่ามันอาจจะพัฒนาไป
มันจะฮะมาตาหวาน อะได้ไปหนึ่งคะแนนก่อนนะครับนายโยงครับอ่าเชิญ และใน
ข้อแรกนายโย่งก็โชว์ความรู้ใจ

นี้ก็เป็นทีของน้าพวงบ้างล่ะครับ
คำตอบมีอยู่สองคำตอบดังต่อไปนี้

หนึ่ง หนึ่งปีข้อสอง

คุณคิดว่าสุดที่รักของคุณจะเลือกอะไร

แม่พอได้ยินคำถามเนี่ย
ทำให้น้าพวงคิ้วผูกโบเลยทีเดียว

หนึ่งปีคืออะไรมันมีความหมายอะไร

เคยเล่าอะไรให้ใครฟังบ้างมันมีคำตอบอยู่ในนี้อยู่แล้ว

อาทิตย์น่าจะเป็นเมียตีสลบไปหนึ่งอาทิตย์อะไร อ๋อ

น่าจะเป็นหนึ่งอาทิตย์หรือเปล่า
ไม่รู้คำถามคุณคิดว่าคำถามถามว่าอะไร

จดทะเบียนสมรสกันหนึ่งอาทิตย์แล้วถึงได้มาแต่งงานกันอะไรประมาณนี้ไหม

จดทะเบียนกันก่อนแล้วหนึ่งอาทิตย์
หลัง จากนั้นถึงจะหนึ่งอาทิตย์แล้วก็แล้วไม่ไม่มีอะไรกัน

เฮ้ยรีบๆตอบผมอยากรู้เรื่องนี้ว่ะ

ไม่รู้อะนะชวนนะชวนเปิดเลยเปิดเลย

ข้อหนึ่ง หนึ่งปีข้อสอง หนึ่งอาทิตย์นะ

ตรงกัน
ผมอยากจะรู้ว่าจริงๆนี่เขาเล่นตลกกันไปเรื่อยจนเราไม่รู้ว่าอะไรจริงอะไรไม่จริงไง
คำถามถามว่าหลังแต่งงานคู่ของคุณใช้เวลานานเท่าไหร่กว่าจะเข้าหอ หนึ่งอาทิตย์เหรอ
คุณแต่งงานกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็

ปกติแล้วมันก็ต้องคืนนั้นเลย

ผมเป็นสุภาพบุรุษหรือเปล่าไม่ทราบนะ

แต่ก็นะไม่กล้าป่ะไม่กล้า จริงจริง

มาเจอกันแบบว่าบุพเพอารวาส
บุพเพสันนิวาส บุพเพอารวาสเจอกันยังไง
ก็ เราก็ไปเล่นลิเกแบบเขาหาไปเล่นลิเกแล้วก็ไปรวมของปีชาสว่างศิลป์
เราประจำอยู่กับเขาอยู่แล้ว

แล้วน้าพวงไปในฐานะพระเอก
ก็ไม่ไม่พระเอกพระรองอะไรเพราะหัวหน้าเขาเป็นพระเอกอยู่แล้ว

แล้วตอนนั้นได้แต่งงานกันยังไงอะเพราะว่าอะไรได้คบกันยังไง
ว่าเรา ก็อายุเยอะแล้วเราก็ไม่แบบไม่มั่นใจว่างั้นเถอะ

แล้วหน้าอย่างนี้ขนาดหน้าอยู่เฉยๆยังนึกว่าหลอกเลย ก็คือ
เขาก็เขาก็มีผู้หญิงอื่นอยู่อะไรประมาณนี้เราก็ไม่มั่นใจว่า
แต่ว่าทางผู้ใหญ่เขาก็บอกว่าเขาเป็นคนดีนะ

ผู้ใหญ่เขา เชียร์ให้ให้ ใช่

กัน อะใช่ใช่ ไอเราก็เชื่อคนข้างๆคนข้างข้าง

เราก็เลยบอกเอางี้ถ้าเกิดแบบ ตกลงปรงใจกันแล้วก็แล้ว
เราไปจดทะเบียนกันไหมกล้าไหม เราก็ ท้า ไปจด ทะเบียนก่อน
คุณหมายความว่าคุณตกลงปงใจคุยกับผู้ใหญ่กันเรียบร้อย

ทีนี้เราคุยกันสองคนว่าเอางี้ไหมถ้าหากว่า คิดจะจริงใจกันไปจดทะเบียนกันเลย จดทะเบียนเสร็จ
ก็ถือว่าพิธีก็ถือแต่งงานกันแล้ว แต่ยังไม่มีอะไร แต่ไม่มีอะไรกัน สองสองคนนี้ใครแต่งกับใคร ไม่ก็แต่งพร้อมๆกันอะก็เราแต่งแล้วปุ๊บ เขาก็แต่งก็ละ แล้ว ก็คือหลัง ต้องถามทำไมเนี่ย
หลังจากนั้นก็ได้คำตอบมาว่าหนึ่งสัปดาห์ถึงจะเข้าห้องหอกันจริง
ริงก็อยู่ด้วยกันแบบจริงใจไปเรื่อย
แล้วตอนนี้อยู่กันมาเนี่ยจนจนป่านนี้แล้วนะฮะยี่สิบ ยี่สิบจะสามสิบปีแล้วเนี่ย
ประทับใจในอะไรของกันและกันครับ
แล้วเขาเป็นแม่ของลูกที่ดี
ประทับใจในทุกอย่างฮะ นี่

เฮ้ย

คะแนนเชิญครับเชิญ
และคราวนี้นับพวงก็ตอบถูก
ทำคะแนนตีเสมอมาได้หนึ่งต่อหนึ่ง
ต้องมาลุ้นกันอีกหนึ่งข้อกับคำถามสถานการณ์ล่ะครับ

สมมุติฐานเกิดขึ้นมาแล้ว

หากคุณทั้งคู่เพิ่งไปเบิกเงินจากธนาคารมา
แล้วมีโจรออกมาจากมุมตึก
ใช้ปืนจี้แล้วสั่งว่า
คุณคิดว่าสุดที่รักของคุณจะส่งอะไรให้โจร

กับสองส่งเมีย
เอาล่ะครับ จะเลือกส่งของสำคัญสิ่งไหน
ก็ให้เหตุผลกันดีๆหน่อยนะครับเดี๋ยวงานจะเข้า
มันดุมากมันโหดร้าย

นับพวงก่อนนะพร้อมนะฮะเตรียมตัวนะครับยกพร้อมกันนะ
ครับ ข้อหนึ่งส่งเงินข้อสองส่งเมียพร้อมยังครับ ยกใช่ไหม

แม่ถ้าส่งเมียตอนนี้ตายแน่เลยกลับไปอะ
เดี๋ยวดูความกล้าหารของคู่นี้

นี่ ใจอะใจอะมันอยู่ตรงนี้นะพวงดูไว้
พร้อมนะครับ คุณทั้งสองเตรียมตัวตอบนะฮะ
ข้อหนึ่งส่งเงินข้อสองส่งเมีย

สอง สามยก ข้อสองตรงนะ
ขอเคลียร์นิดนึงครับผมอยากจะรู้
อันเนี้ยเขาบังคับแน่นอนแล้วต้องส่งเงิน
อันนี้ใช่ไปถามทางนู้นเลยดีกว่า

คำตอบเนี่ยมันมันมาจากความหมายของคำถาม

ซึ่งบอกอะไรไว้ลึกซึ้งในคำถามว่า
ให้คุณส่งของที่มีค่าที่สุดในชีวิตของคุณมา

ฉะนั้นแล้วสิ่งที่มีค่าในชีวิตที่อยู่กับเรามาตลอดยืนยาวเนี่ย
เงินเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปแต่เมียอยู่กับเราตลอด

ว่าเฮ้ยฉันเป็นคนซื่อแกขอของที่

นั่นเอง เออ จะมีเมียใหม่
เคลียร์กันเองนะ ผมเองนะไม่ได้มีส่วนเกี่ยว
ข้องกับการคิดคำถามหรือเกมอะไรในรายการนี้เลยนะโยง ไอ้พวงไม่ค่อยรักเมียเท่าไหร่มันให้เงินไง แต่ว่า

มาสนุกกันต่อนะครับกับศึกสุดที่รักของเรา

ว่าถ้าเกิดว่าสลับภารกิจกันแล้วชิงสองหัวใจใครจะได้ไปกับศึกหวานมันฉันคือเธอสักครู่เดียวครับ
ที่รัก
ในศึกแรกนี้เรียกได้ว่าไม่มีใครยอมใคร ทั้งคู่ทำคะแนนเสมอกัน รับไปคู่ละหนึ่งหัวใจ
ช่วงหน้าจะสนุกสนานขนาดไหนห้ามพลาดครับ